คำพูดนี้ได้รับการพิสูจน์มาแล้ว

อย่างคุณปู่กอนซาเลสอายุ เก้าสิบหก ปี

เขายังไม่จบการศึกษาอย่างสมบูรณ์
แต่ขาดไป หนึ่ง หน่วยกิต
ปีหลังจากเข้าเรียนมหาวิทยาลัย

ซึ่งอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยก็บอกว่า

คือตัวอย่างที่ดีที่แสดงให้เห็นว่า

แต่ยังไม่หยุดหาความท้าทาย

และก็สร้างโอกาสในการเรียนรู้ครับ

ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองวัย เก้าสิบหก ปีคนนี้

ซึ่งสาเหตุที่คุณตาต้องกลับมาเรียนอีกครั้ง
ก็เพื่อสารฝันตามเป้าหมายในชีวิต
ว่าจะต้องเรียนจบมหาวิทยาลัยให้ได้

ซึ่งประกอบด้วยพ่อแม่และพี่น้อง
รวม ห้า คน ได้ย้ายไปตั้งรกราก
ซึ่งเขาอาศัยอยู่ที่นี่จนถึงทุกวันนี้

เวลาอันมีค่ากับหลานที่บ้าน

แต่ครอบครัวของเขาก็รักใคร่กลมเกลียวกัน
หลานสาวคนโตวัย ห้าสิบสาม ปี

เธอเล่าให้ฟังว่าคุณตาเป็นคนขยัน

สมัยที่ยังรับใช้ชาติให้หลานฟัง

โดยจนถึงทุกวันนี้คุณตายังคงเก็บรักษา
เครื่องแบบทหารของเขาไว้เป็นอย่างดี
และสามารถสวมชุดได้จนถึงทุกวันนี้

ที่อยู่ห่างออกไปเพียงแค่เดิน สอง นาทีถึง
ที่คอยช่วยดูแลคุณตาอีกแรงหนึ่ง
คุณตาเล่าให้ฟังว่าเขามักจะนอน
นึกทบทวนถึงอดีตเท่าที่จำได้

นึกถึงคุณครูบางคนที่จำได้ตั้งแต่ช่วงประถม หนึ่งถึงหก

จบการศึกษาระดับมัธยม

เขาได้เข้าร่วมกับหน่วยนาวิกโยธินสหรัฐ
ไปร่วมรบที่โอกินาวาของญี่ปุ่น

เขาก็กลับมาทำงานรับเหมาก่อสร้าง

ร้อมกับการเข้าเรียนในมหาวิทยาลัย

สาขาชีววิทยาและสัตววิทยา
ที่มหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนีย

แต่เขาก็ไม่ได้เดินทางมารับปริญญา

ก็กินเวลานานถึงเจ็ดสิบปี

ต้องการโชว์ใบปริญญาบัติของคุณตา

จนทำให้คุณตาต้องกลับมาลงทะเบียนเรียนอีกครั้ง

เคยเรียนจะปิดตัวลงไปแล้ว แต่ทางมหาวิทยาลัยก็ให้คุณตาลงเรียนได้อีกสาขาหนึ่ง เพื่อให้สามารถเก็บหน่วยกิตจนครบ What we'd like to see everybody in America and around the world do with their later years, to continue looking for challenges. พินชัสโคเฮนคณบดีของคณะที่คุณตาเข้าเรียนระบุว่า
ทางคณะยินดีที่คุณตากอนซาเลสมาเข้าเรียน
เพื่อจะบรรลุเป้าหมายที่ตั้งใจไว้
และพร้อมให้การต้อนรับเขาอย่างอบอุ่น

ซึ่งเป็นอาจารย์ที่สอนคุณตาระบุว่า
คุณตากอนซาเลสซึ่งมีอายุมากที่สุดในชั้นเรียน
ถือเป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้แก่นักศึกษาคนอื่นๆ
และยังสามารถถ่ายทอดประสบการณ์
เรื่องราวที่น่าสนใจของคนในยุคอดีต
เปรียบเทียบกับคนในยุคปัจจุบันได้เป็นอย่างดี
โดยคุณตากอนซาเลสจะเข้าพิธีรับปริญญาบัตรสมดังที่ตั้งใจ
ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน